คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปเติมพลัง

กับห้องเต้กุยช่ายบางกรอบนะคะ
น้ำจิ้มเนี่ยเด็ดสุดอร่อยแค่ไหน
ติดตามในช่วง ตลอดกิน
วันแรกเราก็เปิดร้านแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดเลยเพราะว่าของหมด
ลูกค้าเห็นว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจ
เป็นสิ่งแปลกใหม่ก็เลยนิยมมาลองกันนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ท็อปนะครับ
เป็นเจ้าของร้านห้องเต้กุยช่ายบางกรอบครับ

แต่ว่าความพิเศษเนี่ยคือที่ร้านเราจะทำเป็นรูปแบบบางกรอบแบบนี้

จริงแล้วที่บ้านผมทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านกุ้ยช่ายอยู่แล้ว

แล้วเราก็อยู่กับมันมาเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
แล้วเราก็สังเกตว่ากุ้ยช่ายมันมีรูปแบบเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เราเด็กจนโต

แล้วก็นำเสนอแบบนี้ดูครับผม
คำเดียวเลยกรอบฟันแตกแน่นอนครับผม

แต่ว่าความกรอบเนี่ยเราให้ลูกค้าเลือกได้นะครับ
ไม่อยากทานกรอบมากแล้วก็ให้ลูกน้องที่ทำเนี่ยทำได้ครับผม
ก็จริงเราคิดสูตรนี้อยู่ประมาณเกือบหนึ่งปีเต็มนะครับ

ให้มันมีความกรอบที่นานแล้วก็รสชาติ
แล้วก็รวมไปถึงตัวน้ำจิ้มด้วยครับผม
สินค้าเรานะครับมันจะนึ่งสุกมาอยู่แล้ว
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะใช้หลักการการทอดสองครั้ง

เราก็จะพักให้เย็นนะครับก่อนที่จะนำไปหั่นเป็นแปดชิ้น
แล้วก็ทอดซ้ำครั้งที่สองด้วยไฟแรงนะครับ

ตัวน้ำจิ้มนี้เราจะไม่ได้ใส่ใสเหมือนกับร้านกุ้ยช่ายทั่วไปนะครับผม

น้ำจิ้มเนี่ยจะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับ
ความหนาแน่นของมันเนี่ยจะเป็น texture ประมาณซอสมะเขือเทศเลยนะครับ
เราก็เอาไอเดียจากเฟรนช์ฟรายนั่นแหละครับ
เพราะว่าเราหั่นเป็นชิ้นเนี่ยทานเป็นสแนคเหมือนเป็นไฟล์ได้เลย
ที่ร้านนะครับทุกรายการเนี่ยจะราคาเดียวกันหมดเลยห้าสิบบาทนะครับ
ตัวกุ้ยช่ายก็ห้าสิบบาทรวมไปถึงไส้หน่อไม้มันแก้วเผือกต่างๆเนี่ย
รวมถึงตัวที่เป็นเต๋านะครับก็จะห้าสิบบาทเหมือนกันทุกรายการเลยครับผม
จริงๆแล้วที่ร้านนะครับมีไส้หน่อไม้มันแก้วเผือกไชเท้านะครับ
มีทั้งรูปแบบที่เป็นแบบบางกรอบแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบรูปแบบเต๋าอย่างนี้นะครับ
รวมไปถึงนะครับตอนนี้เรามีตัวที่เป็นแพ็คสุญญากาศ
ตัวนี้สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผม
เรียกว่าช่วงแรกเนี่ยกระแสตอบรับดีมาก
เราคาดการณ์ไม่ทันเลยเราไม่ได้เตรียมตัว
วันแรกเราก็เปิดร้านแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดเลยเพราะว่าของหมด
ครับก็ขออนุญาตฝากร้านฮ่องเต้กุ้ยช่ายบางกรอบนะครับ
ถ้าสาขานี้นะครับจะอยู่ที่ปากซอยจันทร์สิบแปดทับหกนะครับ
สาขานี้จะเปิด สิบโมงเช้านะครับ ปิด หนึ่งทุ่มครึ่งครับผม
แต่ที่ร้านเนี่ยมีหลายสาขาเลยนะครับ
ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสาขารวมถึงเบอร์ติดต่อต่างๆนะครับ
ได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก นะครับพิมพ์คำว่าฮ่องเต้เว้นวรรคกุ้ยช่ายบางกรอบได้เลยครับผม
อย่าลืมแวะมาทานนะครับฮองเต้กุ้ยช่ายบางกรอบกรอบฟันแตกแน่นอนครับ
กรอบฟันแตกเลยเหรอ มันเป็นแค่ฉายาเขานะฟันไม่แตกหรอกครับคุณผู้ชม
อร่อยแน่นอน แต่เคี้ยวไปนะโอ้โหของดีของอร่อยมันกรุบกรับกรุบกรับจริง